คุณผู้ชมค่ะมีเรื่องหลอนมาเล่าให้ฟังค่ะน่าสนใจ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
คือกู้ภัยเนี่ยเขาได้รับแจ้งบอกว่ามีอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ชนท้ายรถที่จอดอยู่ข้างถนน
แล้วทำให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียชีวิตคาที่เนี่ยสภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายสามสี่สี่สี่สี่ค่ะเข้าบ้านบึงชนบุรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองกู้ภัยเองก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ทะเบียนคอควายสบศนหนูหกศูนย์เจ็ดชนบุรีล้มตะแคงอยู่ริมถนนเลนด้านซ้าย
แล้วก็ไปพบคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
ชื่อว่านายนารินทรสุวรรณอายุสามสิบสองปี
แล้วระหว่างที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยเขามีโทรศัพท์เนี่ย
เป็นโทรศัพท์ของผู้ตายมีผู้หญิงโทรเข้ามา
เบื้องต้นก็คือเป็นแฟนของผู้ตายนั่นแหละ
แล้วแฟนบอกว่าเพิ่งจะเจอกันไม่คิดว่าจะมาเสียชีวิต
ฮัลโหล อันนี้เป็นอะไรกับเจ้าของโทรศัพท์ครับ อ่าผมกู้ภัยนะ ครับแฟนเราเกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงอ่ายูเทิร์นอิ่มอิ่มท้องสองนะครับ อ่าเดี๋ยวอยู่ไกลไหมเนี่ย เออมาดูมาดูเองดีกว่าเนาะ อ่า
คนที่คุยเนี่ยเป็นกู้ภัยนะ คือฝ่ายหญิงเนี่ยโทรมาหากู้ภัย
กู้ภัยรับแล้วก็บอกว่าให้มาดูนะคะทีนี้เรื่องหลอนมาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
นายอนุสรชวีวันอายุ สามสิบเก้า ปี เป็นอาสากู้ภัยจุดหนองปลือ
เป็นคนแรกที่มาถึงจุดเกิดเหตุ
เล่าด้วยสีหน้าตกใจเลยค่ะบอกว่า
จริงแล้วที่พักของเขาอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ไม่ไกลสักประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ

เขามีวอลวิทยุของเขาเนี่ยนะคะพวกกู้ภัย
หลังจากที่ได้รับแจ้งก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของตนเองนั่นแหละ
มาตามริมถนนริมทางขี่ย้อนสอนมา

ระหว่างทางมีรถจักรยานยนต์สีดำคาดขาว
คนขับรูปร่างทวมใส่เสื้อสีส้ม
ขี่รถสวนทางกันเขาก็เลยส่งสัญญาณบอกว่า
มีรถสวนมานะให้ขี่ระวัง
หลังจากนั้นมอเตอร์ไซคันนี้ก็หายไปในความมืด
ก็เหมือนสวนกันปกติอะก็เห็นสวนกันอะ ใช่
แต่ต่อมาค่ะคุณอนุสรบอกว่าแปลกใจมาก

ขออภัยผู้เสียชีวิตที่มีรูปร่าง

เฮ้ยเป็นคนที่สวนเราเมื่อกี้นี่ดีกว่า
นึกออกไหม พึ่งสวนเมื่อกี้แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุ
คนที่สวนเมื่อกี้ทานโทษนะคะนอนเสียชีวิตอยู่

นั่นแหละเขาบอกว่าเขายืนยันเลยนะคะว่า
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่งสวนกันคือผู้เสียชีวิต
คาดว่าวิญญาณของผู้ตายน่าจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้ว
นะคะก็เลยตอบกลับมาแบบนั้น
ทีนี้คุณอนุสรบอกว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ส่วนตัวเขาเขาเชื่อแบบนี้ค่ะ มันเป็นเงาเงาดำพี่สวนกับผมเลย ผมก็ต๊อปไฟใส่ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บกลัวมอไซค์จอดจะชนไง ขนาดไฟกันนะไฟไฟรถเราก็จะชนรถเราอีกเหรอ ไฟรถเราขนาดเนี้ย ฮะ โอ้ยก็ไม่รู้ คันนี้สวนเนี่ย
ใช่คันนี้ป่ะ ใช่คันนี้เลย วิ่งมาอย่างนี้เด็กเขาเขาก็วิ่งเลาะเลาะอย่างเงี้ย ใช่เลาะเส้นขาว วิ่งล้อเส้นขาวไปเนี่ย แต่เราเราเราย้อนสอนมาชิดชิดขอบ มาชิดขอบมาผมทั้งไฟฉายทั้งไฟไฟหน้ารถผมท็อปไฟใส่แล้วจะชนไปแล้วเขาเหมือนเหมือนเขาจะเบรกประมาณเนี้ยแล้วก็หายไปเลยผมไม่ได้เอะใจก็มันมีรถรถคอกจอดที่สามคันไง อืมแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจเองก็สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว
แล้วก็ไปชนท้ายกับรถที่จอดอยู่ตรงนั้นก็มืดด้วย
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุจนมีคนเสียชีวิต

กลัวความผิดค่ะเลยขับหนีไป
จนมีชาวบ้านที่ผ่านมาเห็นรีบโทรศัพท์ให้แจ้ง

ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุนะคะ
ว่ารถคันไหนที่จอดอยู่นะ